เอาละครับพาคุณผู้ชมไปเข้าโรงเรียน

ลูกตื่นแล้วหลานลูกหลานตื่นแล้ว

คุณตาครับไปโรงเรียนกับผมเลยครับ
เพราะว่าจะเป็นโรงเรียนผู้สูงอายุแห่งแรก
ที่อุดรธานีนั่นเองนะครับ
ไปดูบรรยากาศของโรงเรียนแห่งนี้กัน

เราพาคุณผู้ชมไปดูหลายโรงเรียนผู้สูงอายุแล้ว
คราวนี้ไปที่อุดรธานีกันครับ
นักเรียนบางคนเอาอะไรเข้ามาตำ

นักเรียนบางคนจะเป็นลมและนักเรียนหญิงบางคนก็ย้อมผม
ใช่ผิดระเบียบมาก
ไม่ใช่อันนี้เป็นสีดอกเหล่าของท่านเอง
แต่มีความรู้สึกว่าที่โรงเรียนผู้สูงอายุแห่งนี้
รู้สึกว่าจะสูงสูงอายุกว่าทุกที่ที่ผ่านมาเลยนะ

ก็ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนะครับผู้ว่าชยาวุฒิจันทร
เปิดโรงเรียนผู้สูงอายุที่ตำบลนาผู้อำเภอเพล

ผู้สูงอายุสมัครเป็นนักเรียนกี่คนรู้ไหมโรงเรียนแห่งนี้
ท่านโอ้โหสี่ร้อยท่านนะฮะ
อายุตั้งแต่ ห้าสิบห้าถึงแปดสิบเจ็ด ปี
โรงเรียนนี้สิ่งที่ต้องเตรียมเป็นสำคัญคือยาดมยาลมยาหม่อง
นักเรียนหญิงคนนี้จะเป็นลมครับคุณครูครับนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นโรงเรียนผู้สูงอายุแห่งแรกของจังหวัดนะครับ
แล้วก็เป็นการเปิดนำร่องเปิดโรงเรียนผู้สูงอายุภายใต้คำขวัญ
แก่อย่างมีคุณค่าชราอย่างมีคุณภาพ
นี่นะครับผู้สูงอายุที่เข้าร่วมกิจกรรมทุกคน

ผูกคอซองนะฮะใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส
ทุกคนตื่นเต้นที่ได้กลับมาเป็นนักเรียนอีกครั้งบ้าง
ก็มีการแสดงเนี่ยครับเด็กหญิงคนนี้ครับคุณครูครับ
ย้อมผมสีมา ทำสีผมมาจริงๆ ทำสีผม
จริงทำตอนปิดเทอมแล้วเปิดเทอมทำคืนไม่ทัน

สีดอกลาวจะเทาขาวแบบนี้นะครับ

โดยนายเรวัตอินทรสงเคราะห์อายุ หกสิบห้า ปี
เป็นครูใหญ่ของโรงเรียนผู้สูงอายุบอกว่า
โรงเรียนมีหลักสูตรการเรียนการสอนในหนึ่งเดือน
ให้มาเรียนสองวันคือในวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกนะครับ
ดังนั้นเมื่อวานเป็นวันที่หนึ่งจึงเปิดเรียนวันแรกนะครับ
โดยใช้อาคารอเนกประสงค์ขององค์การบริหารส่วนตำบลนาผู้เป็นอาคารเรียน

เรียนรู้วิถีชีวิตและภูมิปัญญาในท้องถิ่นของคนอีสาน
รู้จักการใช้ยาสมุนไพรเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ
โดยจะทำให้ผู้สูงอายุไม่เครียดไม่เป็นโรคซึมเศร้า

แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นกิจกรรมที่ผู้สูงอายุสามารถร่วมสนุก

แล้วก็นักเรียนเป็นศูนย์กลางก็ยังคงเป็นคอนเซ็ปต์นะ

ทางโรงเรียนก็จะจัดหลักสูตรให้นั่นเองนะครับ
ที่สำคัญผู้สูงอายุได้ใส่ชุดนักเรียนย้อนวัยกันหน่อยน่ารัก
ค่ะก็เป็นการเสริมสร้างเรื่องของจิตใจ

พอจิตใจดีร่างกายก็จะดีไปด้วย สำคัญ